ไปหาอะไรอร่อยกินกันหน่อยดีกว่านะคะ
โปรยเอาไว้ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่จะพาไปทานเนี่ยนะคะ
อายุกว่าสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
เป็นสูตรโบร่ำโบราณมีมาอย่างช้านานนะคะ
เด็ดเคล็ดลับมีอะไรเราไปดูกัน
ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ยิ้นค่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่าเส้นเหนียวนุ่มนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าแรกที่ขายที่ตัวเมืองจังหวัดประจวบค่ะ

แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแน่นอน
ดูจากร้านรวงแล้วก็เห็นเลยว่า

ยินบอกว่าเริ่มขายตั้งแต่
สมัยเป็นสาวน้อยใบละอ่อนนั่นแหละ
นะคะนี่นะคะทุกวันนี้ก็ยังคล่องแคล่วเหมือนเดิม
เรียกว่าพัฒนาสูตรนี้มาจากต้นตระกูลเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ทำเป็นน้ำใส

ที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจทั้งคนไทยคนต่างชาติ

เป็ดตุ๋นก็ตุ๋นกันข้ามวันข้ามคืน

คือน้ำซุปที่เป็นน้ำใสแบบนี้
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีให้ทานนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดส่วนใหญ่จะเป็นน้ำซุปที่เป็นน้ำพะโล

คือเขาบอกกลิ่นเป็ดมันจะมีกลิ่นสาบ
ถูกต้องกลิ่นสาบกลิ่นคาวของเป็ดนี่แหละ

คุณต้องมีวิธีกรรมวิธีนี้ที่แบบว่า

มาจากครอบครัวมาจากต้นตระกูลเลยนะคะ

ใครอยากจะไปลิ้มรสด้วยตัวเองค่ะ

ร้านอยู่ติดกับโรงแรมยุติชัยถนนก้องเกียรติ
ห่างจากสถานีรถไฟประจวบประมาณสามร้อยเมตร
ร้านเปิดทุกวันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้า

ไปกันช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงบ่าย

เออดีเหมือนกันน้องใบตองเลี้ยงนะ

ไม่เป็นไร คนเดียวได้